ศาลจังหวัดพระโขนงอนุมัติหมายจับคนร้ายนะครับที่ลงมือก่อเหตุข่มขืนพยาบาลสาวภายในห้องพักย่านประเวศแล้ว
ขณะที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งกำชับตำรวจนครบาลประเวศเร่งจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
นี่ก็เป็นภาพวงจรปิดบริเวณกลางซอยศรีนครินทร์เจ็ดนะครับ สามารถบันทึกภาพชายสูงประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ไว้ผมรองทรงสวมเสื้อสีแดงกางเกงยีน
คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจนำไปประกอบคำร้องในการขออนุมัติหมายจับฐานข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและบุกรุก หลังก่อเหตุปีนเข้าไปในห้องพักของพยาบาลสาว ซึ่งอยู่บริเวณชั้นที่ สอง ของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในย่านประเวศ
ก่อนที่จะใช้ปืนจี้บังคับข่มขืนผู้เสียหาย ล่าสุดศาลก็ได้อนุมัติหมายจับแล้วนะครับ หลังเกิดเหตุพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาร่วมสอบปากคำผู้เสียหายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกำชับตำรวจให้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกี่ยวกับอาชญากรรมของสตรี
นอกจากนี้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจหา ดี เอ็น เอ
ราบน้ำอสุจิในถุงยางอนามัยเพื่อหาความเชื่อมโยงกับคนร้าย
โดยหากได้ตัวผู้ต้องหาก็สามารถนำไปตรวจเปรียบเทียบได้ทันที
เหตุการณ์นี้ก็เกิดเหตุขึ้นเวลาประมาณสองนาฬิกา

คนร้ายบุกเข้าไปในห้องพักของผู้เสียหาย
ใช้ปืนจี้บังคับและข่มขืนผู้เสียหาย
และก่อนจะหลบหนีคนร้ายได้ขอเบอร์โทรศัพท์
และขอชื่อเฟซบุ๊คของผู้เสียหายไปด้วย
ก่อนพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าจะติดต่อกลับมา
จากนั้นก็ได้บังคับให้เธอนอนคว่ำหน้าเพื่อหลบหนีออกทางหน้าต่าง
กระโดดข้ามระเบียงไปยังตึกติดกัน
ซึ่งขณะที่คนร้ายหลบหนีผู้เสียหายพยายามหยิบมือถือขึ้นมา
เพื่อถ่ายรูปแต่ว่าไม่ทัน
จากนั้นจึงโทรศัพท์แจ้งให้ญาติทราบ
ก่อนจะมาแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลประเวศครับ